เดี๋ยวพาไปจังหวัดจันทบุรีไม่ได้พาไปกินทุเรียน

พาไปดูวัยรุ่นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเมืองจันทร์
โหดมากโจ๊กกลางยกพวกรุมสกรรมวัยรุ่น

เกินเบอร์ไปมากคุณผู้ชมอยากดูคลิปหรือยัง

มันยังไงเป็นมายังไงเนี่ย โอ้ยนี่
นี่ยี่สิบนี่ไปถึงหน้าบ้านเขาเลยนะ

เดี๋ยวจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่อยดูตามกล้องวงจรปิดไปนะคะ

นี่มาแล้วออกมาเคลียร์ค่ะ

วงกลมสีแดงอะ มีดดาบยาวมาก

ไอ้คนที่ล็อกคอเขามาเปิดก่อนเลย

โอ้โหมันโหดเกินเบอร์ไปมากเลยนะคะ
พอหนำใจแล้วรู้ไหมคะเหมือนว่าจะอารมณ์ค้างอยู่
จะไปเรียกคนในบ้านให้ออกมาด้วยอะ

แต่ว่าในกลุ่มนั้นแหละก็ห้ามกันเองนะคะ

นี่คุณผู้ชมดูนะคะสภาพคนเจ็บเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเลือดตกยางออกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนกว่า
วันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งจังหวัดจันทบุรี
คนที่ถูกทำร้ายนี่ชื่อว่าคุณตะวัน
เลือดแบบนี้ค่ะเจ็บที่ศีรษะศีรษะเนี่ยหนักสุดเลยนะคะ

โดนขวดเบียร์ฟาดเข้าไปที่หัว
อืมต้องไปให้คุณหมอเนี่ยเย็บทำแผลให้ก่อน
แล้วก็ขึ้นโรงพักไปแจ้งความนะคะ
ส่วนสาเหตุถามว่าทำไมอะทำไมยี่สิบรุมหนึ่งอะ
คุณตะวันคาดว่าแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้
คงมาแก้แค้นแทนรุ่นน้องคืออะไรอะ

จากว่ารุ่นน้องของคุณตะวันไปมีเรื่องกับแก๊งนี้
แต่รุ่นน้องเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้ว
ก็เลยทำให้กลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่องนายตะวันแทน

น้องไม่อยู่มึงต้องเจ็บแทนประมาณนั้นนะคะ
ทีนี้คุณตะวันแจ้งความไว้แล้วสพเมืองจันทบุรีนะคะ
อยากให้ตำรวจโรงพักเมืองจันทบุรีเนี่ย
เร่งรัดจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

โอ้โหยี่สิบลุมหนึ่งอาวุธก็มาเพียบเลยนะ ค่ะ